ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็นำยิงสารวัตรทหารในป้อมทางเข้าค่ายทหารเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจคาดว่าเป็นคนในนี่แหละปมขัดแย้งส่วนตัวครับ
นี่เจ้าหน้าที่แล้วก็เพื่อนทหารต้องช่วยกันปลอบใจญาติของสิบตรีวัชระอินาลานะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นพลสารวัตรทหาร
ถูกยิงเสียชีวิตที่ป้อมยามของมณฑนทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนม

เมืองขวางนะครับ คือครอบครัวมาถึงที่เกิดเหตุนี่
โอ้โห ทำใจไม่ได้แล้วฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพมนครพนมมาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ต้องปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อน
ร่างของสิบตรีวัชระเนี่ย ถูกยิงกระสุนเข้าร่างหลายแห่งเลยนะครับ
ปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเนี่ยเกลื่อนพื้นที่เลยสิบกว่าปลอก
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้าย
หมวกกันน็อกครึ่งใบ ใส่แมสปิดบังใบหน้าด้วย
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนออกมาจากในค่ายทหารนะ
แล้วมาจอดรถพูดคุยกับสิบตรีวัชระ
ที่เข้าเวรที่หน้าป้อมอยู่
แล้วอยู่ดีเนี่ยชักปืนออกมากระหน่ำยิงสิบกว่านัดเลย ค่ะ
จนเสียชีวิตคาที่เลยฮะ
แล้วคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจสพมนครพนมสันนิษฐานเบื้องต้นว่าคนร้าย
น่าจะเป็นคนในหน่วยทหารนั่นแหละ

เพราะว่าขี่จักรยานยนต์มาแล้วมาจอดคุยกันอยู่
ปมสาเหตุตอนนี้มุ่งไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายอยู่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
เพื่อจะติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่คาดว่าแถวนี้น่าจะมีกล้องวงจรปิดเยอะนั่นแหละ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องอุดอาจที่เกิดขึ้น
ครั้งที่สองแล้วนะครับในค่ายทหารแห่งนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้กุมภาพันธ์ปีหกสี่
มีทหารยศร้อยโทถูกยิงเสียชีวิตใกล้ใกล้บ้านพัก
ซึ่งยังไม่สามารถจับตัวคนก่อเหตุได้